เป็นเจ้าของร้านส้มตำที่อุดรธานี

ใจสลายแล้ว อันจักสิเฮ็ดจั่งใดมันได้ไหม้แล้ว
คนเฮ็ดก็บ่สงสารเฮาคนมาเผานั่นล่ะแต่คนมาเผามันบ่ไหม้ดอก
ยายก่อนสิหนียายก็เช็คเบิดซุหม่องไฟฟ้ายายก็บ่ได้ใช้
ที่ป้า เสงี่ยม ร้องห่ม ร้องไห้เล่าไป น้ำตา ตกไป เพราะอะไรเอาเงินใส่ มาให้เพิ่น ถ้า แม่นเพิ่นเอา
ร้านส้มตำไก่ย่างของตัวเองเนี่ยที่อยู่ริมถนนมิตรภาพเนี่ยนะ
ไฟไหม้คุณผู้ชมฮะเป็นแบบนี้หมดเลย
โอ้โหอยู่ที่บ้านดงเค็งตะบนบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานีครับ
โมงเช้าเมื่อวานนี้นี่แหละที่ร้านป้าเสงี่ยมแกไฟไหม้
เป็นเพลิงพักนะมุงสังกษีสามหลังวอดหมด
แล้วก็พวกถังพลาสติกแช่ไก่เจ็ดถังก็ไหม้
บ้านน็อกดาวน์อีกหนึ่งหลังก็ไหม้ครับ
แล้วมันไปไหม้สายสื่อสารนี่คุณผู้ชมจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปดับเพลิงกัน
เพลิงมันลามไปยังสายสื่อสารบริเวณเสาไฟหน้าร้านด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมฉีดน้ำอยู่ สามสิบ นาทีก็คุมเพลิงไว้ได้ครับ
โอ้โหนี่ยังไม่รวมไปถึงคอกควายคอกไก่แล้วก็มีคอกสุนัขด้วยนะ
ก็โดนไปด้วยครับป้าเสงี่ยบอกเปิดขายมาห้าปี
เช่าที่ตรงนี้ต่อจากบ้านที่เลี้ยงควายแล้วก็เพาะพันธุ์สุนัขขาย
เช่าปีละหมื่นห้า แล้วแก ติดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ อ๋อเห รอ
แทนไฟฟ้า ใช้แทนไฟฟ้าฮะแถวนั้นมันแดดน่าจะแรงอยู่
แต่คือเมื่อกี้ที่ป้าแกบอกว่าอะไรนะ
คนมาเผานั่นแหละถ้ามันไม่เผาก็ไม่ไหม้หรอกเหรอ ก็ป้า

น่าจะเป็นคนเร่ร่อนแถวนั้นพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตนะ
เออเขาเชื่อว่าคนเร่ร่อนแถวนั้นแหละ

เพราะก่อนอันนี้คนเร่ร่อนเคยมา
ขโมยกระเป๋าสตางค์ของเจ้าของคอกควายที่อยู่ติดติดกันนี่แหละ
แล้วก็มาขโมยของในร้านป้าแกด้วย
แล้วโดนจับได้ก็เลยคาดว่าไอ้ขโมยตรงนั้นน่ะ
แค้นแค้นแล้วก็เลยมาลอบเผาซะ
แต่สิ่งที่ป้าเสงี่ยมกลัวตอนนี้คือ
ไม่รู้จะหาเงินมาชดใช้ให้การไฟฟ้าได้ยังไงครับ
เพราะเนี่ยสายสื่อสารสายไฟมันก็ไหม้เสียหายไปด้วย
ตอนนี้ไม่มีเงินโอ้โหแล้วอันนี้ฟังแล้ว
สะเทือนใจเลยป้าเสงี่ยมบอกให้ติดคุกแทนก็ยอมนะ
แต่ยืนยันว่าที่ร้านไม่ได้ต่อไฟฟ้าใช้
แต่น่าจะเป็นฝีมือคนเร่ร่อนนี่แหละ
ส่วนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจังหวัดอุดรธานีว่ายังไงบ้าง
ก็มาซ่อมสายไฟที่โดนเพลิงไหม้เสียหายไปหกเส้น
ประมาณหกร้อยเมตรแล้วก็ตัวรับน้ำหนักสายไฟ
เสียหายไปสิบตัว มูลค่าเนี่ยตอนนี้ยังยังประเมินไม่ได้ครับ
สาเหตุที่ต้องรอก็คือรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมา
หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งว่า
มันมาจากการต่อไฟของป้าเสงี่ยมหรือว่าคนเร่ร่อนนะครับ